เป็นความสัมพันธ์ของคนเคยรักค่ะอย่างพี่นุ้ยสุจิราแล้วก็พี่หนุ่มสอนรามนั่นเองนะคะ
แม้ว่าจะเลิกรากันไปหลายต่อหลายปีต่างฝ่ายก็ต่างไปมีครอบครัวของตัวเองกันแล้วนะคะ
คราวนี้ค่ะหวนมาเจอกันในรอบสิบปีเลยทีเดียวนะคะ
ระหว่างพี่นุ้ยแล้วก็พี่หนุ่มนั่นเองค่ะในรายการที่พี่นุ้ยเนี่ยเป็นพิธีกร
หลังจากที่เลิกรากันไปอย่างที่บอกไปต่างคนก็ต่างมีครอบครัวใหม่มีชีวิตใหม่
พิธีกรคนเก่งค่ะพี่นุ้ยบอกว่าถือเป็นการลบคำคอรหา
แล้วก็คลายความสงสัยกับแฟนคลับในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยนะคะ

ว่าต่างคนต่างมีครอบครัวต่างคนต่างมีความปรารถนาดีให้แก่กัน
เราไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเอาอะไรสิ่งที่มันแบบอดีตอะไรอย่างนี้
ที่มันไม่จำเป็นนะคะเอามาแล้วตรงนี้
มันเป็นโมเมนต์ดีที่มันจะเกิดขึ้นใหม่
ความสัมพันธ์ยังเหลือความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะพี่นุ้ยสุจิราก็ยังได้ฝากให้กำลังใจ
ตนางงามรุ่นพี่พี่ออนอนงปัญญาวงศ
เพิ่งประกาศอย่าขาดกับสามีในโซเชียลอีกด้วยค่ะ
คือทุกคำพูดที่พี่ออนเขียนนะคะมันสะเทือนใจคนที่มีครอบครัว
เพราะว่า แม่ทุกคนต้องอดทนเพื่อลูกแต่ถ้าวันหนึ่งที่ที่พี่เขาเลือกที่จะเขียนว่าเรา
เราต้องปล่อยเขาไปอะมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันเราเป็นคนมีครอบครัว
รู้สึกแบบอุ๊ย พี่พี่ออนจะต้องเจอกับอะไรที่หนักขนาดนี้เลยเหรอเป็น
เป็นคนหนึ่งที่เป็นห่วงแล้วก็กำลังรอเวลาที่จะ อยากจะโทรไป
ให้กำลังใจพี่เขาอะค่ะสู้นะคะแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
กำลังใจจากเพื่อนรอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
จะทำให้คุณนั้นผ่านเรื่องร้ายไปได้เป็นกำลังใจกับพี่ออนด้วยค่ะ